เชิญที่หน้าจอแล้วฝากไว้พิจารณาหนึ่งคนเขาอยู่ที่พัทลุงอยู่เมืองลุงที่พัทลุง
เนี่ยไปไหนครับเนี่ย ไม่รู้
เออ
เดินเหมือนสง้อสงแงะคนแก่เหรอโอ้โหยังถามอีกเหรอสุภโชค
ใช่สิฮะนี่คือคนแก่ ลากอะไรคะ
คุณไม่ต้องสงสัยคนแก่ให้สงสัยว่าลากอะไรถูกแล้ว
งูใช่ไหมมองจากดาวอังคารก็รู้

นี่คุณยายท่านนี้เป็นอาจารย์ของพี่รัฐาหรือเปล่า?
น่าจะไม่ใช่อาจารย์แต่เกิดก่อนแล้วมีความสามารถใกล้เคียงกัน

เพราะว่านี่คือคุณยายเมืองลุงหรือพัทธลุงฮะ
ที่ลากอยู่นั่นไม่ใช่เชือกกล้วยไม่ใช่ท่อนอะไรนะ
นี่คืองูเหลือมยาวประมาณสักสามเมตรเศษเห็นจะได้
และที่ลากไปเอาไปกินเหรอยายเปล่าไม่ได้เอาไปกินเอาไปปล่อย
แล้วใครจับให้ยาย ยาย อะไรฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปปล่อยแปลว่ามันยังไม่ตายเหรอ?
ยังไม่ตายเฮ้ยปั้มมากับยายยายลงไปดูนาในดูข้าวในนา
ดูข้าวในนามองไปมองมาอะไรมันเลื้อยมันเลื้อยยายพุ่งไปหา
ไอ้งูตัวนี้ชะตาขาดซวยมากเจอซุปเปอร์เกิร์ล
พอเจอยายเนี่ยมันพยายามจะหนียายเหวี่ยงหางดึงกลับมาแฟบ
จับหัวได้พอจับหัวได้คราวนี้ก็ลากหางเลยฮะ
ลากไปตามพื้นถนนตั้งใจจะเอาไปปล่อยไม่ได้เอาไปกินที่ไหนนะครับ
พี่เหลือมสิ้นลายเพราะเจอยายสุดสตรองคนนี้ไปนะครับตามรายงาน
คือถ้ามีเสียงเนี่ยจะได้ยินเลยยายเฮ้ยนั่นมันงูไม่ใช่เหรอ
ยายยิงเหรอยายไม่ตอบงูงูงูยายไม่ตอบ
หูตึงเหรอ หูไม่ดีแล้วไอ้บ้าหูไม่ดีตั้งนานแล้ว
ดังนั้นที่ลากไปเนี่ยเวลาใครถามไถ่เนี่ยไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินหรอก
แต่ตั้งใจจะลากไปปล่อยไว้ที่นาอีกที่หนึ่ง
ลากไปตรงนู้นมีหนูให้งูกิน

และทำแบบนี้เหมือนพี่รัฐาเลย

งูเงี้ยเขี้ยวขอทุกสายพันธุ์ไม่ผ่านมือคุณยายมาหมดแล้ว

พัทธลุงกู้ภัยตกงานเลย หมดสิทธิ์แล้ว